ไปดูอีกหนึ่งเรื่องครับที่มีผู้หญิงคนหนึ่งเขาไปทำศัลยกรรมนะฮะก็ไปทำแก้มไปทำคาง

แต่ถ้าทำค้าให้มันแบบแหลมสวยแบบนี้นะ
แล้วเธอก็หลับไปเลยไม่ฟื้น
พี่สาวก็เอาเรื่องราวมาโพสต์ในโลกโซเชียล
เพื่อทวงถามความรับผิดชอบที่คลินิกแห่งนี้
ล่าสุดทีมข่าวเราบุกไปถึงโรงพยาบาลคุณผู้ชม

คือผู้หญิงคนนึงเขาออกไปแฉพฤติกรรม
เป็นเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในคลินิกแห่งหนึ่งแถวห้วยขวาง
ต้องการจะให้ออกมารับผิดชอบกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพราะว่า
น้องสาวไปทำแล้วแล้วก็ไม่ฟื้นขึ้นมา

ส่งผลให้สมองขาดเลือดแล้วก็ขาดออกซิเจน

ถามไปหลายครั้งนะฮะแล้วทางคลินิกก็ยังเงียบไป
ผัดไปผัดมาจนมากกว่าเดือนหนึ่งแล้วอะครับ
ล่าสุดเนี่ยพอเป็นข่าวเป็นข่าวในโลกโซเชียล
ทีมข่าวเราเดินทางลงพื้นที่ไปที่คลินิกแห่งนี้
ไปพบกับคุณหญิงอันนี้ขออนุญาตเป็นนามสมมุตินะ
ชื่อคุณหญิงนะฮะเป็นพนักงานของคลินิก
ชี้แจงว่าคนไข้มาผ่าตัดจริงในวันที่สิบสองมีนาคม
โดยแพทย์ได้ขอเช่าห้องผ่าตัดกับคลินิก
คลินิกก็ไม่มีส่วนรู้เห็นกับเคสดังกล่าว
ว่ามีคุณหมอคนหนึ่งไปเช่าคลินิกเช่าห้องผ่าตัด
เป็นเพียงผู้ให้เช่าสถานที่เท่านั้น
แล้วหลังผ่าตัดเสร็จก็มีอาการชักเกร็ง
ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
โดยตัวเธอเองก็เป็นคนนั่งรถไปส่งคนไข้ที่โรงพยาบาล
ส่วนสาเหตุที่มีการอาการชักเกร็งนั้น

อาจจะเกิดจากคนไข้ฝ่าฝืนคำสั่งของแพทย์
งดอาหารก่อนผ่าตัดใหญ่
เพราะทราบว่าคนไข้ออกไปทานข้าวโดยที่แพทย์ไม่รู้

และไม่ได้แจ้งให้แพทย์ทราบก่อนผ่าตัด

หลังเกิดเหตุก็จ่ายเงินให้กับผู้ป่วยแล้วบางส่วน
และไม่คิดจะเบี้ยวค่ารักษาตามที่มีการโพสต์ในโซเชียล
แต่อยู่ระหว่างการเจรจากับโรงพยาบาลพระรามเก้า

ยืนยันว่าจะรับผิดชอบทั้งหมดจนกว่าผู้ป่วยจะหายอย่างแน่นอนนะครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่เราเพิ่งทราบว่า
จริงแล้วคุณจะผ่าตัดใหญ่คุณต้องทำตามที่หมอสั่ง

คือหมอต้องสั่งลดอยู่แล้วถ้าไม่ลดเขาไม่ผ่าตัดให้
แต่ถ้าไปกินจริงมันก็เป็นสาเหตุได้มันช็อกได้เหมือนกัน
ใช่แล้วก็อย่างเคสนี้อย่างที่บอกว่าไม่ใช่
ไม่ใช่เคสโดยตรงของทางคลินิก
แล้วไปเช่าสถานที่คลินิกนี้
เป็นห้องผ่าตัดในการกระทำการผ่าตัด